พาคุณผู้ชมไปเที่ยวไปชมไปดูตำนาน
บ่อน้ำที่ไม่เคยแห้งเหือดและก็ไม่มีใครทราบได้ว่าอยู่มานานแล้วหรือยัง
เพราะว่าคนเท่าคนแก่แถวนั้นอายุมากแล้วยังบอกว่าตั้งแต่ฉันเกิดมา
ก็เห็นบ่อน้ำอยู่ตรงนี้แล้วสรุปก็ยังไม่มีใครทราบจริงว่า
สรุปบ่อน้ำที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะอยู่ที่จังหวัดลำปาง อายุเขานานเท่าไหร่แล้ว
ไปพร้อมกับชาวบ้านเลยค่ะพาเดินเท้าไปพาผู้สื่อข่าวไปดูบ่อน้ำ
อยู่ที่ตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปาง
บ่อน้ำนี้อยู่ห่างจากถนนนะคะหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองเป็นทรงกลมค่ะ
ก่อด้วยอิฐมอนลึกประมาณขออภัยนะคะกว้างสี่เมตรลึกประมาณสิบเมตร
เนี่ยทุกคนชะโงกหน้าไปดูมันเป็นบ่อใหญ่นะแล้วเขาก็บอกน้ำมันยังใสอยู่เลยค่ะ
พระนครคนที่พาทีมข่าวเราไปดูเปิดเผยว่า เป็นตำนานนะ
บ่อน้ำเป็นบ่อน้ำโบราณเรียกว่าบ่อพญาผาบตั้งอยู่บริเวณม่อนพญาผาบ
ม่อนก็คือในลักษณะเป็นที่ราบสูงนิดๆเนี่ยนะคะตามตำนานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง
พ่อบอกว่าสมัยก่อนทหารในกองทัพของพ่อเจ้าทิพย์ช้าง
เคยใช้เส้นทางนี้เดินทับและมักค้างพักแรมที่ม่อนพญาผาบจุดนี้
พอมาพักบ่อยครั้งก็เลยตัดสินใจขุดบ่อน้ำขึ้นมาเพื่อใช้อุปโภคบริโภคในกองทัพ
สอบถามคนเท่าคนแก่ในพื้นที่ค่ะนางจำปีใจสะอาดนะคะอายุหกสิบหกปีเปิดเผยว่า
ตัวที่ฉันเองเกิดมาก็เห็นบ่อน้ำนี้แล้วก็เลยไม่ทราบเหมือนกันว่ามันอยู่นานมาจริงหรือเปล่า
สมัยก่อนชาวบ้านนะคะจะเอาถังมาตักน้ำจากบ่อนี้
เพราะว่ามันค่อนข้างใสมันค่อนข้างสะอาดแล้วก็หาบกลับไปใช้ในครัวเรือน
แล้วคุณป้าจำปีก็บอกด้วยนะคะว่าคนเท่าคนแก่เนี่ยสั่งไว้เลยนะ
อย่ามาเล่นหรือมาพูดจาไม่ดีแถวนี้เพราะว่าเจ้าพ่อพญาผาบท่านดูแลสถานที่แห่งนี้
เอาฟังตำนานไปแล้วมาฟังเรื่องลี้ลับกันด้วย
เพราะว่าจุดนี้เขาบอกมีเรื่องลี้ลับด้วยนะคะคนเท่าคนแก่บอกว่าช่วงกลางคืน
ชาวบ้านจะได้ยินเสียงม้าศึกแล้วก็ทหารเดินทัพอยู่บ่อยครั้ง
เรื่องนี้ยิ่งทำให้คนเชื่อมากยิ่งขึ้นนะคะเกี่ยวกับตำนานเจ้าพ่อพญาผาบ
ซึ่งเป็นตำนานที่เล่าสืบต่อกันมาค่ะ